คุณผู้ชมครับมีความคืบหน้าของคดีที่เกิดขึ้น
เมื่อช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้ที่พัทยาจังหวัดชนบุรีนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ก็จับไว้ชัดเจนเลยนะครับ
หญิงสาวคนหนึ่งไปแจ้งความกับตำรวจคุณเขมสอน
บอกว่าตอนที่เธออยู่ที่ห้องพักเนี่ย

แล้วก็มาเที่ยวที่พัทยานะฮะก็มาเปิดห้องพักนะครับ
แล้วช่วงที่นัดกับเพื่อนชายนะครับให้มาหาที่ห้องเนี่ย
พอเพื่อนชายมาหาได้สักแป๊บนึงอยู่ดีก็มีชายสองคน

อีกคนนึงแต่งตัวคล้ายกับอาสาสมัครตำรวจ
คนหนึ่งก็ใส่หมวกเหมือนเป็นพวกสายตรวจนะครับมาเคาะที่ห้องแล้วก็เปิดห้องเข้าไป
มาขอตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายแล้วบอกว่าเจอยาเสพติดในตัวเพื่อนชายของเธอ
ผู้ชายนี้ชื่อว่านายพลดันัยธรรมกุลาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
เป็นเพื่อนชายที่มาหาฝ่ายหญิงสาวที่ห้อง
ก็ตำรวจกับอีกคนนึงที่มาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นต้องเอาอย่างนี้
เอาเงินมาสามหมื่นแลกกับการถูกไม่ถูกดำเนินคดี
เธอบอกเธอไม่มีเธอมี สองพันเจ็ดร้อย บาท
ใช่สองคนนี้ก็ไม่ยอมนะแล้วก็พาตัวเดินออกไป
บอกว่าถ้างั้นไปกับพี่ที่โรงแรมม่านรูด
ถ้าเกิดว่าไม่อยากถูกดำเนินคดีต้องยอมมีเพศสัมพันธ์กับพี่
ก็พาไปนะครับเธอก็ถูกข่มขู่นะฮะถูกบังคับ
แล้วก็กลัวด้วยก็เลยต้องยอม หลังจากนั้น ค่ะ
ก็ไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองพัทยาครับ
และที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้
ก็มีชายสามคนมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทยา
คนที่เห็นใส่หมวกตำรวจสายตรวจแบบนี้เนี่ยเป็นตำรวจจริง

ชื่อสิบตำรวจรีรัชชานนท์ด่านนาทีด่านทีนะครับ
เป็นพบหมู่งานป้องกันและปราบรามสพนปลือนะครับ
อีกคนนึงชื่อว่านายประเสริฐคงขาวอายุสามสิบเอ็ดปี
แต่แต่งกายให้ดูเหมือนกับเป็นอาสาตำรวจแต่ไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นคนปกติธรรมดาเนี่ยค่ะ
ครับและอีกคนนึงก็คือนายพลดันัย
ชายหนุ่มที่หญิงสาวนัดให้มาหาที่ห้องนั่นแหละ
ตำรวจบอกว่าสงสัยจะพวกเดียวกันนะฮะ
เพราะว่าเหมือนกับรู้กันนะครับนัดมาเจอก่อนมาหาหญิงสาวที่ห้อง
แล้วก็ให้พวกอีกสองคนตามมาแล้วก็มาทำเป็นเหมือนกับว่า
มียาเสพติดในห้องแล้วก็มาข่มขู่เรียกเงินเขา
พอเขาไม่มีเงินก็ล่วงละเมิดทางเพศเขานะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชรบอกว่าผู้ต้องหาน่าจะมีการวางแผนไว้ล่วงหน้า
โดยให้นายพลดันัยซึ่งสนิทกับผู้เสียหายทำทีเข้าไปหาที่ห้องพัก
แล้วให้สิบตำรวจรีรัชชานนท์กับนายประเสริฐเข้าไปขอตรวจค้นยาเสพติด
ก่อนจะอ้างว่าเจอยาเสพติดในห้องพักขู่บังคับเรียกเงินสามหมื่นบาท
เบื้องต้นเสนอให้ผู้บังคับบัญชาให้สิบตำรวจรีรัชชานนท์ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วนะครับ
เป็นตำรวจอยู่ที่สพนปลือแล้วจะแจ้งข้อหาใดบ้างนะฮะเดี๋ยวจะแจ้งเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยที่แจ้งไว้คือข้อหากันโชคทรัพย์กับร่วมกันข่มขืนจนสำเร็จความไคร่

ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าทุกคนยังให้การปฏิเสธอยู่
รับแค่ว่าเป็นบุคคลในภาพจากกล้องวงจรปิดจริงแต่ปฏิเสธในการก่อเหตุ
ใช่ภาคเศษก็คือรับครึ่งนึงไม่รับครึ่งหนึ่ง
แต่ตำรวจก็บอกว่าก็พร้อมจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

แม้ว่าอีกฝ่ายนึงที่เป็นตำรวจด้วยเนี่ยนะคะก็จะไม่ช่วยเหลืออะไร
ก็เนี่ยก็ต้องนำตัวผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสำหรับผู้ที่ก่อเหตุทั้งสามคนนี้
ถ้าก่อเหตุแบบนี้จริงนะ
โอ้โหตำรวจดีนี่เขาเสียหายอีกแล้วเนี่ย

ใช่มาอ้างตัวแต่งตัวคล้ายตำรวจอย่างนี้ค่ะ